คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัดอ่างทอง
จะมากู้วิกฤตต่อลมหายใจให้กับครอบครัว
ด้วยการตอบคำถามเพียงสี่ข้อ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าโชคดีวันนี้ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

น้องแจ๊คพร้อมไหมครับ พร้อมครับ
ชมพู่จ๋าพร้อมไหมลูก นี่ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอเชิญคุณเจี๊ยบขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ผมมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
คุณเจี๊ยบต้องเลือกตอบก่อนเป็นคนแรกและข้อแรกนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งคอมพิวเตอร์
เรื่องที่สอง รูปภาพ
เรื่องที่สามพระเวสสันดร
เรื่องที่สี่ สมุนไพร
เรื่องที่ห้าจังหวัดอ่างทอง
วางเรื่องให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าคุณเจี๊ยบตอบเรื่องนี้แล้ว
น้องแจ๊คจะถนัดเรื่องอะไรคุณแม่จะถนัดเรื่องอะไร
น้องชมพู่จะถนัดเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นคุณเจี๊ยบจะต้องวางให้ดี
มันมีผลนะครับถ้าเผื่อว่าเลือกผิดกันไปสักเรื่องหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวไม่งั้นมันจะลวนกันไปหมดเลย

ถ้าพร้อมแล้ว คุณเจี๊ยบ เลือกตอบเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกครับ

คุณเจี๊ยบเลือกตอบเรื่องจังหวัดอ่างทองครับ

ของขึ้นชื่อในจังหวัดอ่างทองพอจะรู้จักบ้างไหม?
ก็มีกองยาว ขนมลำเจียกที่วิเศษ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
กลองยาวที่ยาวที่สุดในโลกของหมู่บ้านกลองเอกราช
อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ทำจากไม้อะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งไม้เต็ง
ตัวเลือกที่สอง ไม้จามจุรี
ตัวเลือกที่สามไม้ขนุน
และตัวเลือกที่สี่ไม้สัก
พอเห็นคำถามก็นึกออกเลยเป็นไม้อะไรค่ะ

คุณเจี๊ยบเลือกตอบตัวเลือกที่สองไม้จามจุรีครับ
ผมจะยังไม่เฉลยเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
คุณเจี๊ยบจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกคุณแม่นิดขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปนะครับ
แล้วคุณเจี๊ยบจะเลือกเรื่องไหนให้คุณแม่นิดขึ้นมาตอบคำถามครับ

น้องเจี๊ยบเลือกเรื่องสมุนไพรให้กับคุณแม่นิดขึ้นมาตอบคำถาม

ใช่ค่ะ

อยากรู้ซะแล้วว่าปลูกอะไรบ้าง
ขอเชิญแม่นิดขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลูกสาวเลือกเรื่องนี้ให้แม่

เพราะว่าที่บ้านก็มีปลูกอยู่สองสามอย่าง

เป็นสมุนไพรแก้โรคหลายอย่าง
แม่จะปลูกไว้ในบ้านมีสองอย่างแล้วก็

เอามาปอกเปลือกแล้วก็ทาตรงที่เป็นแผล

แล้วปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทานกันไหมแม่
มีพวกมะเขือพริกตะไคร้ข่า

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ส่วนใดของต้นบรเพชร
ที่กินแล้วช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ
ตัวเลือกที่หนึ่ง ใบ
ตัวเลือกที่สอง ราก
ตัวเลือกที่สาม เถา
และตัวเลือกที่สี่ดอก
ถูกใจที่ลูกสาวเลือกสมุนไพร
เพราะว่าที่บ้านแม่ปลูกไอ้บอระเพ็ดสมุนไพรในบ้าน

คือ แม่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นข้อสองหรือหรือข้อสาม
แม่พร้อมที่จะตอบแล้วนะครับ แม่นิดเลือกตอบตัวเลือกที่สามเถาครับ ค่ะข้อสาม
แม่จ๋า ขอให้โชคดีนะ แม่จะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ฮะ จ้าสาธุ
จักรพันธ์คือแจ็คจ้ะ
แม่เลือกให้น้องแจ๊ค ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป จ้ะ
แล้วแม่จะเลือกเรื่องไหนให้น้องแจ๊คขึ้นมาตอบคำถามครับ
ระหว่าง คอมพิวเตอร์ รูปภาพ พระเวสสันดร

แม่นิดเลือกในเรื่องพระเวชสันดรให้น้องแจ็คขึ้นมา

ถ้าแม่นิดเลือกเรื่องพระเวสสันดร
เพราะฉะนั้นขอเชิญน้องแจ๊คขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องแจ๊คครับ คุณแม่
เป็นคนเลือกเรื่องพระเวชสันดรให้น้องแจ๊คขึ้นมาตอบ

เห็นบอกว่ามีวิทยุคู่กายด้วยเครื่องนี้ใครเอาไปไหนไม่ได้เลย
ต้องอยู่กับแจ๊คอยู่ตลอดเวลาเขาคือเพื่อนของแจ๊คใช่ไหมครับ

เป็นว่าเวทกันกอง เป็นกองใหญ่
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวละครในข้อใดไม่ได้อยู่ในพระเวสสันดรชาดก
ตัวเลือกที่หนึ่ง พระเจ้าสัญชัย
ตัวเลือกที่สองพระนางผุดสดี

นี้ผมตอบได้แน่นอนครับ ถ้าผมตั้งใจฝึกฝน น้องแจ็คพร้อมตอบเลยเหรอครับ
ถ้าพร้อมแล้วน้องแจ็คจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ข้อสามครับ
น้องแจ็คเลือกตอบตัวเลือกที่สามพระราหุลครับ

ยังเหลืออีก หนึ่งชีวิตด้วยกัน
นั่นก็คือน้องชมพู่ล่ะที่ต้องขึ้นมาต่อชีวิต
แต่น้องแจ๊คจะเลือกให้น้องชมพู่ขึ้นมาตอบคำถามเรื่องไหน
ระหว่างเรื่อง คอมพิวเตอร์ กับ รูปภาพครับ

น้องแจ็คเลือกให้น้องชมพู่มาตอบเรื่องรูปภาพครับ
ถ้าฉะนั้นขอเชิญน้องชมพู่ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชมพู่จ๋าชมพู่เรียนชั้นอะไรแล้วลูก

ชมพู่นับหนึ่งถึงสิบได้ยังลูก
นับได้ไหม หนึ่ง สอง สาม

หนูชอบระบายสีชอบสีอะไรมากที่สุดลูก

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในภาพนี้มีปลาสีชมพู กี่ตัว
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าตัว
ตัวเลือกที่สอง หกตัว
ตัวเลือกที่สาม เจ็ดตัว
และตัวเลือกที่สี่ แปดตัว
เอาแต่แค่สีชมพูลูก
หนูลองดูซิว่าตัวไหนเป็นสีชมพูมั่งนะลูก

ชมพู่จะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องชมพู่เลือกตอบตัวเลือกที่สอง

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัดอ่างทองกันนะครับ
กับการตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อ
เขาจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
สามารถมีเงินทุนกลับไปต่อเติมบ้าน
ที่กำลังจะผูกพังได้หรือไม่นะครับ
กับช่วงหน้าในเกมต่อชีวิตครับ
พร้อมที่จะฟังเฉลยลุ้นเงินแสนกันไหมครับ

ซึ่งเป็นคำตอบที่